คุณผู้ชมฮะดูบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมานะฮะ
เพราะว่านี่มีรถตู้รับเหมาผู้โดยสารจากต่างจังหวัด
กลับจากการฉลองปีใหม่กับครอบครัวนะฮะ

ปรากฏว่าไปชนกับรถกระบะในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
มีคนเจ็บถึงสิบสองรายก็คือทุกคนในรถตู้แหละ
แต่ว่าตอนนี้มันมีคลิปจากกล้องหน้ารถกระบะ
ที่ขับไปชนกับรถตู้ให้เห็นแล้วนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันฮะ

คลิปจากกล้องหน้ารถกระบะคันนี้นะครับ

เพราะว่ารถกระบะคันนี้พอชนแล้วนะคนขับหนีไปคุณ
แต่ตำรวจยึดรถไว้ก็ต้องตรวจสอบแล้วฮะ
ว่ามีกล้องหรือเปล่าพอมีกล้องหรือเปล่า

แต่ว่าการชนเนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นรถกระบะนี่แหละคุณ

รถตู้พยายามที่จะเบี่ยงซ้ายหลบแล้วหักหลบแล้ว

อย่างที่บอกไปว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตี๔
ที่ผ่านมาบริเวณถนนเรียบคลอง๓
หน้าหมู่บ้านไทยสมบูรณ์สามตำบลคลอง๓
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรคลองหลวงพร้อมด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยรุดเข้าไปอย่างที่เกิดเหตุนะครับ

และบริเวณข้างรถด้านขวาถูกชนพังยับเยิน
มีผู้โดยสารติดอยู่ภายในรถไม่สามารถออกมาได้
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทาง
นำผู้โดยสารที่บาดเจ็บและติดอยู่ในตัวรถออกมานะครับ
จากการสอบถามทราบว่าภายในรถมีผู้โดยสารทั้งหมด สิบสอง คน
รวมคนขับด้วยเดินทางมาจากอุบลราชธานี
ซึ่งรถตู้จะมาส่งคนตามหมู่บ้านต่างภายในคลองสามที่ปฐุม

ตอนเกิดเหตุนะฮะผู้โดยสารคนหนึ่งผู้หญิงนะคุณนั่งอยู่แถวกลางนะฮะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ทันได้รู้เลยว่ามันเกิดเหตุการณ์ได้ยังไง
แต่รู้สึกว่าตอนชนชนแรงมากนะครับ
โดยผู้โดยสารที่มาในรถตู้บาดเจ็บกันทุกคน
ปฐมพยาบาลเจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ
แต่คนขับไม่อยู่ที่เกิดเหตุแล้วคุณ
อาศัยจังหวะในการหลบหนีไปนะครับ
ด้านของตำรวจนะฮะก็คือภูมิกับการสพคลองหลวง
เปิดเผยบอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวน
ติดตามตัวคนขับรถกระบะมาสอบปากคำ
เพราะว่าติดต่อไปทางญาติของคนขับรถกระบะแล้ว
ให้คนขับเนี่ยเข้ามามอบตัวนะครับแล้วก็จะต้องมีการ
รถตู้ก็ต้องยึดไว้เป็นรถของกลางใช่ไหม
รถกระบะที่คนขับหนีแล้วก็ทิ้งเอาไว้ก็ต้องยึดมา
ทีนี้ก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ขออภัยกล้องหน้ารถของรถกระบะชัดเจนเลยว่ารถกระบะเนี่ย
ขับแล้วก็กินเลนของรถตู้เข้าไปนะครับ
รถกระบะเนี่ย เบนเลนเข้ามานะครับชนกับรถตู้นะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
ครับกับสองเนี่ยเรื่องของแอลกอฮอล์
ซึ่งคาดว่าเนี่ยผ่านไปหลายชั่วโมงเนี่ยคาดว่าน่าจะตรวจไม่พบ นะครับ
แต่ว่าเราก็จะตรวจก่อนนะครับเผื่อจะมีตกค้างอยู่นะครับ
ซึ่งถ้าพบตกค้างอยู่เล็กน้อยเนี่ยเราก็จะคำนวณในเรื่องของเวลา กับปริมาณที่ลดลงของแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับ อ่าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่ก็ต้องตามตัวคนขับรถกระบะกันต่อ